อีกไม่กี่วันก็ถึงช่วงสงกรานแล้วนะครับ
หลายคนทำงานอีกสักวันสองวันก็จะเริ่มหยุดแล้วก็เดินทางกลับต่างจังหวัดกันแล้ว

ตอนนี้ปริมาณรถที่เริ่มออกต่างจังหวัดก็มีบ้างแล้วครับ
ทำให้ตำรวจนั้นต้องเตรียมพร้อมหลายพื้นที่
ไปดูกันบ้างครับว่ามีจังหวัดไหนกันบ้างฮะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
คุณผู้ชมแน่นอนเป็นเส้นทางหลักที่จะขึ้นสู่ภาคเหนือ
บรรยากาศการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนในการกลับภูมิลำเนาก่อนถึงช่วงสงกรานต์ตอนนี้
เริ่มมีประชาชนใช้รถกันมากขึ้นแล้วนะครับ
โดยที่นครสวรรค์เป็นเส้นทางหลักมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ
ปริมาณรถนั้นเพิ่มขึ้นทำให้ตำรวจจราจรห้ามรถบรรทุกตั้งแต่สิบล้อขึ้นไป
ใช้สะพานเดชาติวงศ์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปถึงสิบแปดเมษายน
พร้อมกับเตรียมเปิดช่องทางพิเศษหนึ่งช่องทางเพื่อเร่งระบายรถครับ
ขณะที่ตำรวจทางหลวงสองนะคะมีการนำกล้องตรวจจับความเร็วรถ
ติดตั้งแบบถาวรตลอดเส้นทางในถนนเขตเมืองระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรด้วย
เพราะว่าพบว่ามีรถที่ขับเกินอัตราที่กำหนดที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันละ หนึ่งพัน คันเลยค่ะ
ต้องเร่งกวดขันวินัยจราจร
รวมถึงเข้มงวดตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถเพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ด้วย
ทำให้บรรยากาศที่ชุมทางรถไฟหาดใหญ่ก็เริ่มหนาแน่น
รถไฟทุกขบวนนะครับทั้งท้องถิ่นทั้งขาขึ้นขาล่องระหว่างกรุงเทพหาดใหญ่ แล้วก็ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้โดยสารไปใช้บริการกันล่วงหน้า ลดความแออัดในช่วงของสงกรานต์นะครับ
ตอนนี้ตั๋วชั้นหนึ่งและชั้นสองถูกจองเต็มไปถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน